คุณผู้ชมคิดถึงวิธีปราบผีดูภาพยนตร์ไทยแล้วนึกถึงวิธีไหนได้บ้าง
อาจจะมีข้าวสารเสก ปุ้ย อาข้าวสารเสกนะฮะ สายสิญจน์ สายสิญจน์นะครับมีประพรมน้ำมนต์แต่ที่นี่ครับมิติใหม่ที่ราชบุรี
ปราบผีคุณยายปากจัดด้วยการทาแป้งให้หน้าขาวผีมันจะได้จำไม่ได้
โอ้หลอกผีเหรอ ค่ะ ใช่เป็นแบบนี้ครับ
ที่รักแป๊บนึงนะ อ๋อโปะอีกแล้ว ไม่ต้องมาลาดนะ แหมเอาแป้งมาโปะกู
รู้อีกอ่ารู้อีก ขอให้มึงไปเจาะแจง และไอ้นี่ เออจะได้
จำจำหน้าไม่ได้นะ จะได้ไม่ต้องเข้ารู้ไหมเออไปรู้ป่ะ
น่ารักเนอะ อืมน่ารักมากเลย นะ แหมเปลี่ยนหน้าก่อนนะ รู้ไหมแหม

แป้งเสน่ห์เมตตา มีเมตตาเนาะ

อย่าเลยยิ่งเล็กอยู่
ปล่อยให้กูให้ทำพันเถอะ
บอกอีกทีว่านี่คือการปราบผีไม่ได้เป็นการแสดงตลก

นี่มาจากเพจชมรมคนเลี้ยงผีครับอาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
จากสำนักวิมารอสูรครับ
ทำพิธีไล่ผีที่มาสิงร่างของคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปี
หลังจากลูกสาวเนี่ยเอามาส่งรักษาแม่ให้หน่อยเถอะ
คือเดิมแม่ก็เป็นคนทำมาหากินดีพูดจาดีนะ

ผีเข้าคราวนี้พูดจาหยาบคล้าย

แม่เนี่ยอาจารย์ขุนกวีพยายามเจรจา
ครับก็ยังถูกด่ามาอย่างหยาบคล้าย

เราก็ดูดเสียงไว้บ้างนะครับ

แล้วเอาดินสอพองครับมาพอกจนเต็มใบหน้านะ
แม้จะโดนดินสอพองพอกหน้าแล้วเห็นไหมแต่ปากปากยังไหวนะครับปากยังด่าต่อ
อาจารย์ขุนกวีเปิดเผยว่าที่ใช้แป้งพอกหน้าจนหนาแบบนี้นะเป็นวิธีการปราบผี
เพราะนี่คือการหลอกล่อผีครับให้ผีจำหน้าร่างนี้ไม่ได้
ถ้าผีออกจากร่างปั๊บมันจะเข้าร่างนี้ไม่ได้อีกเพราะจำไม่ได้ว่าหน้าใคร
ก็เลยเอาแป้งมาพอกหน้าให้หนาหนาไว้นะครับแป้งนี่เป็นแป้งอะไรอาจารย์
บอกเป็นแป้งลงอาคมไม่ใช่ดินสอพองทั่วไป อาจารย์ขุนกวีเล่าอีกบอกว่า
กรณีนี้สัมผัสนะไม่ได้ว่ามีวิญญาณอยู่ในร่างนะแต่คิดว่าคุณยายน่าจะเครียด
หรือมีปัญหาอาการทางจิตอะไรหรือเปล่านะครับ เอ้าคุณอาจารย์ขุนกวีเขาเป็นยังไงต่อ
ไหนลูกลูกหลานเขาเล่าว่ายังไงอาจารย์เล่าดีกว่า ผมว่าไม่มี โอเคนะ ก็เลยทำให้เขาสบายใจ
คือเป็นการป้องกันให้เขา ถ้าเกิดเคสไหนมีผมจะดึงออกมา แล้วก็มาพูดคุยกัน แล้วก็ มันจะไม่ใช่อาการของเขาอะแต่เนี้ยเขายังเป็นแม่เขาอยู่ แต่ด้วยอาการทางสมองเขาอะที่มันเปลี่ยนไปด้วยอายุเขารู้สึกจะเจ็ดสิบสองปีแล้วอะนะครับ มันก็กลายเป็นคลิปที่เขาด่าผมแล้วผมจะใจเย็นจะขำเล่นกับเขาเพื่อ ใช้จิตวิทยาผมเนี่ยในการพูดคุยปลอบประโลมเขาดีกว่า
อาจารย์ขุนกวีใช้จิตวิทยาด้วยบอกอันนี้ไม่ได้ผีหรอก
คือท่านอายุมากนะสูงอายุนะ ไปหาหมอตรวจเช็คระบบประสาทเช็คสมองดูหน่อย นะครับหลงลืม ครับ อืม
อาจจะต้องรับยาทานยาให้ต่อเนื่องนี่ขนาดหมอผียังพูดแบบนี้เลยนะ โอ้โห